เติมเต็มความทันสมัยให้กับคุณนะครับ
ซึ่งเราเจอกันเป็นประจำทุกวันอาทิตย์แบบนี้

เรื่องราวในยุคไอทีและนวัตกรรมนะครับ
แล้วก็มีการนำเทคโนโลยีมาใช้เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชน

ก็จะแก้ปัญหาเรื่องของการส่งของแล้วไม่มีผู้รับ
และผู้รับก็ไม่รู้จะไปรับของเมื่อไหร่อย่างไร
ต้องติดต่อเจ้าพนักงานทำให้เกิดการเสียเวลา
จะเป็นอย่างไรติดตามได้จากคุณกนกรัฐโกวิชัยเลยครับ
กล่องพัสดุมากมายที่วางอยู่ที่ทำการปรายศนีย์หลายแห่ง
ส่วนหนึ่งเป็นเพราะนำส่งไปแล้วแต่ไม่มีผู้รับ

ปรายศนีย์ไทยจึงมีแนวคิดนำเทคโนโลยีมาออกแบบ
เพื่อให้บริการนำจ่ายของให้ถึงมือผู้รับอย่างรวดเร็วค่ะ
ใครที่สั่งพัสดุเอาไว้แล้วไม่อยู่บ้าน
ต่อไปนี้ไม่ต้องกังวลอีกต่อไปแล้วนะคะ ว่าจะไม่ได้รับสินค้า
ที่สามารถใช้บัตรประชาชนเพียงใบเดียว
ก็รับสินค้าได้ที่ทำการไปรษณีย์ทุกแห่งทั่วประเทศได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ซึ่งขั้นตอนการใช้บริการก็สามารถทำได้ง่าย สาม ขั้นตอนค่ะ
ซึ่งผู้รับการบริการจะต้องมารับพัสดุภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงค่ะ
หากเกินกำหนดพัสดุจะถูกนำส่งกลับมารอจ่ายณที่ทำการปลายทาง
ใช้งานมาแล้วหลายครั้งได้รับความสะดวกและย่นระยะเวลาในการรับสินค้า
จากเดิมที่ต้องลุ้นและรอคิวนาน
มาใช้บริการสามครั้งแล้วครับ
รู้สึกว่าสะดวกสบาย ง่ายเร็วประหยัดเวลา

แต่มาที่นี่สะดวกสบายมากกว่า
เราบางครั้งใบแจ้งนี้เรามาเราต้อง
ถ้าผู้ใช้บริการเยอะเราต้องรอคิวครับ

ถ้าสมมุติว่าเรามาก่อนเวลาทำการเนี่ยเราก็ ไม่สามารถที่จะรับได้
แต่ตู้ไอบล็อกเรามาถึงเราก็สามารถที่จะเปิดได้เลย

ผู้จัดการฝ่ายจัดระบบบริการบริษัทปรายศนีย์ไทยยอมรับว่า
ที่ผ่านมาปรายศนีย์ไทยประสบปัญหาในการนำจ่ายสิ่งของ
เพราะบุรุษปรายศนีย์ไปแล้วไม่พบกับเจ้าของบ้าน
จึงนำมาเก็บไว้ที่ทำการปรายศนีย์
จึงเกิดเป็นแนวคิดนำตู้ไอบ็อกมาช่วยอำนวยความสะดวก
และยังช่วยลดระยะเวลารอคิว
ซึ่งใช้เวลาเพียง สอง นาทีหากเทียบกับการรอคิวถึง ยี่สิบ นาที
เราจะใช้เทคโนโลยีตรงนี้
ในการที่จะเข้ามาควบคุมการนำจ่าย
โดยที่ว่าเราสามารถที่จะลดการใช้ ควบคุมการการใช้ใช้คนทำหน้าที่ตรงนี้
แล้วเราสามารถที่จะตรวจสอบสิ่งของภายในตู้ได้นะครับ
ว่ามีสิ่งของมารออยู่ในตู้ จำนวนเท่าไหร่
แล้วก็มีผู้ที่รับไปแล้วเท่าไหร่
ซึ่งในส่วนของ ผู้ควบคุมงานเนี่ยสามารถจะเช็คได้จากตัวระบบ
ตู้ไอบล็อกเป็นนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่บริษัทปรายศนีย์ไทย
ร่วมมือกับสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเก้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง

ล่าสุดติดตั้งไปแล้ว สามสิบ แห่งทั่วกรุงเทพและปริมณฑล
และเตรียมขยายต่ออีกให้ครบทุกแห่งทั่วประเทศ
สำหรับการส่งพัสดุของปรายศนีย์ไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมา
และพัสดุอยู่ที่ หนึ่ง ล้านชิ้น
ส่วนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นประมาณร้อยละสิบห้า
ซึ่งการนำตู้ไอบล็อกมาติดตั้งนี้
ไปรษณีย์คาดว่าจะช่วยอำนวยความสะดวกรวดเร็วให้กับประชาชน
ในการรับพัสดุในยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ค่ะ
ง่ายสะดวกรวดเร็วทันสมัยและที่สำคัญฮะ
สิ่งของและพัสดุของคุณนั้นปลอดภัยแน่นอนนะครับ